ตามและเช็คดวงชะตากับหมอไก่พ่อพาที่นี่กันก่อนเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ว้าวสีแดงแรงฤทธิ์
เสื้อไม่แดงไม่มีแรงดูดวง
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าหมอไก่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ว่าวันนี้จะมาพูดถึงราศีที่ดวงเรื่องของการงานรุ่งค้าขายรวย ครับ
จะมีทั้งหมดสามราศีด้วยกันนะคะที่แบบว่าจะทำงานก็ดีงานประจำก็ดีนะคะ
หรือว่าจะทำการค้าขายก็โอ้โหเห็งมากเลย
มาดูกันเลยดีกว่านะคะราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่ค่ะชาวราศีเมษนะคะถือว่าช่วงนี้เนี่ยดวงดีมีวาสนาเลยนะคะ
คือการงานของชาวราศีเมษโดยรวมถือว่าดีอย่างมาก
ก็คือมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก
แต่ชาวราศีเมษช่วงนี้ถ้าใครอยู่ใกล้อาจจะรู้สึกว่าขี้บ่น
ขี้บ่นเพราะว่างานเยอะ อ่า อ๋อ
งานเยอะคือช่วงนี้จะเหนื่อยเพราะว่ามีงานเข้ามามาก
แต่ว่าขอให้ดีใจไว้อย่างหนึ่งก็คือจะประสบความสำเร็จไง
มีงานก็มีเงินแล้วตั้งใจทำงานก็ประสบความสำเร็จ
ถูกต้องเลยค่ะอย่างที่บอกไปว่าดวงดีทั้งคนที่ทำงานประจำ
คนทำงานในองค์กรหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ค่ะอ๋อ
ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรก่อนคนที่ทำงานอยู่ในองค์กร
เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
มีโอกาสจะขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน
ถ้าสมมติว่างานไหนที่ทำอยู่ในขณะนี้เนี่ย
มีโอกาสมากที่จะประสบความสำเร็จ นะคะ
ส่วนคนที่ทำการค้าขายก็เรียกว่าการค้าขายจะค่อนข้างราบลื่น

จะมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้น
และจะสามารถทำกำไรจากการทำธุรกิจได้มาก
แต่ว่าเรื่องความเหนื่อยอย่างที่บอกไปโอ้โหหลีกเลี่ยงไม่ได้
ก็คืองานมันก็เยอะมันก็จะต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา
แต่มันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกสุขภาพนิดนึง
เพราะว่าบางทีการทำงานทำงานหนักไปจนมันเบียดบังเวลาที่เราจะได้พักผ่อน

งั้นก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพคือเวทน้ำหนักแบ่งเวลาให้ดี
แบ่งเวลาระหว่างทำงานกับพักผ่อนให้ดีและอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
แต่ราศีเมษถือว่าช่วงนี้เป็นดวงขาขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานแหละ

ต่อมาก็คือชาวราศีธนูนะคะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าการงานโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมาก
ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานประจำทำงานอยู่ในองค์กรเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งเลยนะคะ
แล้วดวงเนี่ยเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง นะ ครับ
ดวงชะตามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ถ้าสมมติว่าใครที่เล็งเอาไว้อยากจะย้ายงานอยากจะออกงานโอ้โหในช่วงนี้มีโอกาสสูงมาก
อาจจะมีคนมาทาบทามหรือว่าไปสมัครงานปุ๊บเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้
มีโอกาสที่จะได้งานที่ดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมดีกว่าที่เก่า
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่อาจจะไม่ได้ย้ายงานไปไหนเวลาองค์กร
ก็มีโอกาสที่จะได้ไปกินตำแหน่งหรือว่าไปดำรงตำแหน่งที่ดีกว่า
หรืออาจจะได้ไปรับเขาเรียกว่าอะไรได้ไปทำโปรเจกต์อะไรใหม่
มีผลงานมีสิ่งที่รับผิดชอบที่มันดีขึ้น งานใหญ่ขึ้น ถูกต้อง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าใครที่ทำการค้าขาย
โอ้โหช่วงนี้แบบปังปูริเย่ ปังปุริเย่วาตานาเบะไอโกะ มันจะดีอะไรขนาดนั้น
ก็มันน่าจะดีมากใช่ไหมคะ อ่าดีเลยนะคะเขาเรียกว่าชาวราศีธนู
การค้าอะไรมันลาบลื่นไปหมด ใช่ค่ะ
ดวงดีจริงนะสำหรับราศีธนูช่วงนี้ใช่ไหมคะ
คือจริงแล้วเรื่องของเงินทองมันก็มาพร้อมกับการที่เราทำงาน
ถูกไหมแปลว่าเรื่องเงินทองของราศีธนูก็จะดีด้วย
ดีเลยค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะ
คือหวังในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่

มีโอกาสได้แต่ว่าอาจจะต้องรอนิดนึง
คือมันจะติดเงื่อนไขในเรื่องของเวลาหน่อย
เรื่องของเวลา อ่าใช่มันอาจจะได้แต่จะช้าหน่อยแค่นั้นเอง อะ
อดทนรอ นะเดี๋ยวความสำเร็จก็มาเอง ใช่ค่ะ
ถูกต้องแล้วส่วนอีกหนึ่งราศีที่ช่วงนี้เนี่ย

ชาวราศีกุมค่ะ
เดี๋ยวน้องใบตองเชียร์ทำไม

ราศีกุมนี่เป็นราศีของน้องใบตอง ถูกต้องค่ะ
ในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่โอ้โหดี
นะ ดีมีความราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหาอะไร ดีเหรอ
แต่ตอนนี้มีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งคนนั่งข้างอะ

เป็นอุปสรรคหรือเปล่าไม่แน่ใจดียังไงคะราศีกุม
คืองานมันลาบลื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเด่นในเรื่องของผู้อุปถัมภ์

ผู้อุปถัมภ์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้านายอย่างเดียวอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันเขาจะช่วยเหลือถ้าสมมติว่าเราออกปากนะ

บางทีเขาไม่ได้ออกปากแต่เขาก็ต้องช่วยเหลือด้วยความจำเป็นก็มีนะ
เป็นบุญคุณ

แต่ว่าช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมเนี่ยชีวิตจะวุ่นวายหน่อย ชีวิตจะวุ่นวายเพราะว่าเขาเรียกว่าดวงชีพจรลงเท้าอะต้องเดินทางสัญจรไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลานะแล้วจะต้องติดต่ออยู่กับคนจำนวนมากคือชีวิตจะไม่สงบสุขอะหาความสงบไม่ได้ อืม

หาความสงบไม่ได้
แต่ว่ามันดีอะดีมันดีก็คืองานมันลาบลื่นแต่ว่าชีวิตมันจะวุ่นวายหน่อยนึง
วุ่นวายแต่ว่างานมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถูกไหมคะหมอไก่

ค่ะแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานประจำล่ะถ้าเป็นงานค้าขายต่าง
สามารถหาเงินจากการทำธุรกิจได้มาก
หรือว่าถ้าสมมติใครที่ทำงานประจำอยู่ขอแนะนำว่า
ลองศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติม
เพราะว่าถ้าสมมติว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานประจำไปด้วย
และทำธุรกิจไปด้วยเนี่ยโอ้โหถือว่าดีอะ
ก็คือเขาเรียกว่าจะมีโอกาสแบบว่าได้เงินได้ทองมากขึ้น
หารายได้เสริม อะ น้องใบตองลองคิดดูจากการทำ ธุรกิจ จริง

สำหรับใครที่ทำงานประจำแล้วอยากจะหารายได้เสริมเพิ่มเติม
คุณสามารถทำได้ในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดวงเรื่องของการทำงานของคุณดีถูกไหมคะ

ราศีกุมนะคะก็คือถ้าทำไปด้วยควบคู่กันถือว่าเป็นช่วงจังหวะเหมาะที่จะริเริ่มในการทำอะไรใหม่ด้วย
แต่อย่างนี้ราศีอื่นล่ะคะหมอไก่บอกว่าอยากจะทำบุญหรือว่าเสริมดวงยังไงเนี่ย
ให้เรื่องของการงานของเรามันดีขึ้น
ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงในเรื่องของการงานค่ะ
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง

ในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าไฟ
วายดวงอาทิตย์เลยไหมคะจะได้เยอะ

พวกการถวายหลอดไฟก็ได้เช่นกัน
หรือว่าจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างทางปัญญาก็ได้
เช่นในเรื่องของการบริจาคค่าเทอม
ใช่ค่ะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาก็ดี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างทางปัญญาเหมือนกัน
และอันนี้ก็คือสามารถทำได้ในทุกราศีด้วยเช่นเดียวกัน